ร้องได้ให้ล้าน
กราบนมัสการค่ะ สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

กันเป็นประจำนะครับทุกวันหยุดนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

คุณก็จะรับเงินไปเลยหนึ่งล้านบาทครับ
ไม่มีที่ไหนที่จะให้คุณได้ ง่ายแบบนี้แล้ว
ส่วนใหญ่แล้วร้องเพลงเขาก็จะเอาเพราะเอาซึ้ง
แต่ว่ารายการของเราไม่ต้องครับเพียงแต่คุณมีใจนักสู้มา
ร้องให้ถูกต้องเป็นการเคารพในบทเพลงที่ครูเพลงได้แต่งเพลงขึ้นมาเท่านั้นเอง
แต่ละคนที่มานะคะก็ทำให้เราได้รู้รสชาติถึงความซาบซึ้งของความต่อสู้นะคะของจิตวิญญาณของแบบว่ามวลมนุษยชาติจริงๆ
ถือว่านักสู้ชีวิตทุกคนเป็นผู้ให้จริงนะครับเขาได้ให้กับตัวเองให้กระทั่งคุณผู้ชมทางบ้านให้กับพิธีกรเรานะครับ
เราทำไปเรื่อยเจอนักสู้ชีวิตหลายคนเข้ามันทำให้เราได้รู้สึกถึงว่าในโลกเราเนี่ยยังมีคนอีกหลายคนที่เขายังต้องการโอกาส
เหมือนชายผู้นี้นะครับคราวที่แล้วเราเปิดตัวเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเรียบร้อยเวลาหมดซะก่อน
วันนี้เขาจะมาเริ่มเป็นนักสู้ชีวิตหลายท่านอาจจะเอ๊ะเขาเป็นใคร ขอไปชม ภาพชีวิตกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะเชิญรับชมค่ะ
เชิญครับ
ชื่อวรุษนามสกุลกงศรีครับ มีอาชีพขับมอเตอร์ไซค์วินอยู่แถวตลิ่งชันบางพรมครับ
ชีวิตมอเตอร์ไซค์รับจ้างตอนนี้ก็ ขับรุ่มๆดอนๆครับ
ได้ตังค์ไม่ค่อยจะพอใช้ครอบครัวครับ
ทุกวันนี้ที่ขับมอไซค์รับจ้างก็มีรายได้ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อวันครับ
ก็มีแม่ที่ต้องเลี้ยงเป็นอัมพาต
พูดไม่ได้เดินไม่ได้นอนอย่างเดียวครับ
คนหนึ่งแล้วก็ลูกอีกสามคนครับ
แล้วก็แฟนก็เป็นกระดูกทับเส้นครับ
ทำงานหนักไม่ได้ต้องดูแลให้ดูแลแม่กับลูกคนเล็กไปครับ
เขาห่วงคนในบ้านเขาห่วงลูกเขามาก

กลัวหนูจะแบบจะอดอะไรกันอย่างเงี้ย
ก็ให้ลูกไปโรงเรียนก็คนละยี่สิบมั่ง

ลูกก็บางทีก็ตอนกลางวันก็ใช้กินน้ำก๊อกเอาครับ

ร่างกายผมนี่ เป็นโรคตับด้วย
แล้วก็ซี่โครงร้าวห้าซีกด้วย

เขาจะไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะคะ

เขาบอกว่าถ้าไปแล้วถ้ามันมียานอก
ถ้าสมมุติว่าไปหาหมอแล้วก็จะรายได้ก็จะไม่มี
เข้าบ้านเข้าในครอบครัวก็จะคือวันนั้นก็จะต้องอดเลย

ตั้งแต่อนุบาลมาเลยเนี่ย

แต่แกเป็นเป็นโรคเลือดครับ
คนนี้ที่เป็นโรคเลือดไทลัสซีเมียครับ

หนูมีความฝันว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นหมอ
เพราะหนูอยากช่วยคนที่เจ็บป่วยมาค่ะ
แล้วก็อยากช่วยพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เป็นโรคต่างๆค่ะ

กุ้มใจเรื่องไม่มีค่าเทอมให้ลูกครับ
เพราะรายได้ก็กินไปวันๆหนึ่ง
นี่ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วก็ไม่มีค่าเทอมให้ลูก
แรงพ่อก็ สู้เท่าที่จะมีแรงอยู่ครับ
ทำทุกอย่างเพื่อลูก เพื่อครอบครัว
และแม่ที่เป็นอัมพาตด้วยครับ

ของชายผู้เรียกว่าทำทุกอย่างเลยนะครับ

ไปพบกับคุณวรุษนะครับ
พ่อผู้ยอมเจ็บเพื่อเก็บทุนการศึกษาให้ลูกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณวรุษนะครับ
สู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คุณวรุษวันนี้มาในชุดเครื่องแบบเต็มยดเลยนะครับ
การที่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ทั้งวันเนี่ย

ริงนะฮะจนทำให้ ซี่โครงล้าวห้าซี่ครับ

คือซี่โครงแล้วเนี่ยก็คือต้องรอให้ค่อยร่างกายเนี่ย
มันรักษาตัวของของมันเอง

คือไม่สามารถใส่เฝือกดามอะไรได้ต้องปล่อยเขาหายตามธรรมชาตินะคะแต่ว่ากำลังใจนั่นแหละ
ทำให้พี่วรุษหายได้แล้ววันนี้กำลังใจก็มากันอยู่กันตรงนี้แล้วนะคะ
สวัสดีครอบครัวของพี่วรุษด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มีภรรยาของคุณวรุษนะครับแล้วก็มีลูกสาวคนกลาง

ขวบกว่าสองขวบแปดเดือนครับ

คุณแม่ของพี่วรุษอาการเป็นไงบ้างคะ?
ก็นอนแมพอยู่ที่บ้านนะครับ

แล้วก็กินแล้วก็แฟนเขาก็จับอาบน้ำ

แม่แปดสิบฝ่าครับแปดสิบฝ่า
ตอนแรกท่านก็ พูดได้นะ
พอท่านเป็นปุ๊บพูดไม่ได้ทันทีเลย

คนที่ต้องดูแลเป็นคนหลักเลยที่ดูแลคุณแม่ก็คือ

แล้วเวลาอาบน้ำเช็ดตัวเรื่องการขับถ่ายอะไรแบบนี้ค่ะ

แล้วต้องมีค่าอยู่ค่ายาอะไรไหมฮะสำหรับคุณแม่เนี่ย
ก็ใช้บัตรสามสิบเขาก็หมอนัดก็พาไป
ต้องถามคุณภรรยาคุณแม่สามีนี่ได้เบี้ยเบี้ยอะไรบ้างคะได้
มีคนแก่ค่ะแล้วก็ได้เงินคนพิการ

ก็ ห่อหนึ่งก็เกือบสี่ร้อยอะค่ะบางทีก็ต้องประหยัดประหยัด

ห่อก็พันหกพันเจ็ดแล้ว
ก็คือมาเป็นค่ารักษาคุณแม่อย่างเดียวได้เบี้ยได้อะไรมา
ทีนี้ไหนจะเรื่องของค่ากินของลูกอีกครับ
ทีนี้ตัวเองก็ป่วยคุณแม่ก็มีโรคลูกสาวเห็นบอกก็ป่วยเหมือนกัน
เป็นโรคเลือดครับ สองคนนี้เป็นโรคเลือดไทรัสซีเมียครับ
ก็เป็นโรคที่ค่ารักษาเยอะนะครับไทรัสซีเมียเนี่ย
น้องบาทครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง มันไม่ไหวจริงคุณพ่อส่ง หนูเรียนไม่ได้อะ
หนูจะรู้สึกยังไงครับ
หนูก็ต้องหนูก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ
แล้วก็จะช่วยพ่อ

ช่วยส่งตัวเองเรียนให้ถึงที่หนูฝันไว้ค่ะ

แล้วหนูภูมิใจอะไรในตัวคุณพ่อคนนี้บ้างคะลูก

ขยันหาตังค์ให้หนูเรียนพี่หนูเรียนค่ะ
แล้วก็ หาตังค์ซื้อนมให้น้องกินค่ะ

หนูไม่เคยเสียใจที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อค่ะ
ทีนี้ต้องถามภรรยา คุณวรุษนะครับ
สุขภาพของของแฟนเป็นไงบ้างครับคุณวรุษเนี่ย
ก็ไม่ค่อยดีอะค่ะ
พอกลับมาจากขับรถเนี่ยค่ะ
เขาจะบอกว่าเขาจะเจ็บที่โครงแน่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าไปก็ไม่มีตังค์ให้ลูกไปโรงเรียน

ต้องหยุดก็คือไม่ก็คือต้องอดอะค่ะ

จีก็ต้องให้ลูกหยุดเรียนเลย
ถ้าวันนั้นต้องพาเขาไปหาหมอจริงก็ต้องบอกลูกเขาว่า

ถ้าเขาแบบอยากไปโรงเรียนอย่างนี้

แล้วเดี๋ยว พ่อก็กลับไปหาหมออะไรอย่างนี้

เวลาพ่อแม่ไม่มีตังค์ให้ไปโรงเรียน

ถึงไม่มีเงินไปกินข้าวกินน้ำเปล่าหนูก็ยอมเหรอ?

สองคนนี้พี่

บาท

บาท

คือคุณ

ห้ามอยู่บ้าน

ตายเนี่ย
อนาคตลูก

อยากเรียน

มีโอ

ให้ ทุกคนเลยที่

ครับ แปดหมื่น

คุณพี่

อยาก

เอาพร้อมไหม

ขันถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าคุณวรุษพร้อมตั้งใจฟังให้ดีอินโทรเพลงที่หนึ่ง

สมัยหนุ่มๆร้องจีบสาวครับ

ต้องผ่านให้ได้นะครับ

มันไม่มั่นใจแม้เพียงนิดเดียวเราอาจจะเคยร้องแต่ว่าไม่ได้ร้องมานานหรือว่าอะไร

เอาให้ดีนะคะพี่ค่อยคิด

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

หนูจ๋าพ่อจะเริ่มร้องเป็นเพลงแรก

คุณภรรยาเพลงนี้ คุณสามีเคยใช้จีบสาว
แต่ว่าเป็นเพลงที่เราจะต้องให้กำลังใจ
เพราะฉะนั้นให้กำลังใจสักนิดนึง

คิดซะว่าเพลงนี้คุณวรุษ มันคือ
ค่าเทอมของน้องบาทเพราะเพลงนี้หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยเป็นค่าเทอมเป็นซื้อเสื้อผ้า
เอาละครับมาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
มาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
ขอให้โชคดีค่ะ

เสียดายที่เกิดมาจน
สู้ทนฟังคำย้ายมา

ในใจ ผลักใสให้ไปไกลตา ข้ามีก็เพียงดอกยา
เจ้าดอกฟ้างามเด่น รักจริงจากพี่ชาวดิน
ยุพินจึงมองไม่ เห็น ชื่นชมชาวฟ้าใช้เงินตราเช้าเย็น
เจ้าเพลินลงเล่น เอารักเส้นเงินตรา
สักวันเจ้าคง คิดถึงพี่
คิดถึงรักเก่าเรามี
เจ้าพลี ลื่นล้นสมอุรา
รักกันเพียงลำพัง ต่างหวังเพียงชีวา

ไม่มีคุณค่า วาสนา พี่ต่ำ
คิดหาคนช่วยปลอบใจ นี่ชะไหนแผลใจรุกลาม
รักต้องติดลบ เมื่อได้พบคนงาม
ปวดใจเช้าค่ำ ทวนรักพร่ำก่อนเคย

หวาดเสียวเหมือนนั่งรถไฟเหาะ
ลักษณะการร้องของคุณวรุษเนี่ยเหมือนแกขี่รถมอเตอร์ไซค์วิน

บแวบมีเบามี

แต่ว่าถ้ายืนแล้วหลับตาฟังคิดว่าการร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้

เราบอกได้เลยว่าไม่เหมือนใครจริงนะคะ
ถ้าถูกต้องหมดจริงนะครับ

สำหรับครอบครัวของคุณวรุษมันหมายถึง
ต้องขี่รถนี่เป็นเดือน
โอ้โหขับจนเบาะเกือบขาดเลยนะพี่วรุษจริง
ซ้อนกันขึ้นลงซ้อนขึ้นลงซ้อนขึ้นลง
เพลงนี้แหละครับแต่ต้องมาดูการตัดสินกัน
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณวรุษร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณวรุษ ร้อง

ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต